เมื่อวานนี้ก็ตำรวจปปสเนี่ย

นำโดยพลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญ

และปราบปรามยาเสพติดหรือปปศ.

สวอุปกิจครับพื้นที่เขตดุสิต

สั่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

สนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด

และก็ให้ความร่วมมือในการนำตรวจค้น

พลตำรวจโทภานุรัตน์บอกว่าได้จัดกำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมายในเจ็ดจุดเลยนะ
ในกรุงเทพห้าที่ระยองหนึ่งและนครปฐมอีกหนึ่ง
สิ่งที่อายัดมาได้แล้วก็ยึดมาได้คือรถหรูห้าคันคุณผู้ชม
มีเบลลี่ มีเบลลี่สองคันเลยนะสองรุ่นเลย อืม
มีปืนสามกระบอกนาฬิการูอีกหลายเรือนรวมไปถึงที่ดินอีกจำนวนหนึ่ง
ก็ทั้งหมดนี้อายัดไว้ตรวจสอบตามกฎหมายครับ
คิดเป็นมูลค่ากว่า สี่ร้อยเก้า ล้านบาทครับ

ก็เนื่องจากว่า คุณสวอุปกิตเนี่ยได้ถูกพนักงานอัยการ
แจ้งข้อหา ฐานสมคบสนับสนุนเมื่อวันที่สามเมื่อวันที่สองพฤศจิกา
และพนักงานสอบสวนจากกชปสก็ ส่งหนังสือว่าสวอุปกิจนะครับ
ถูกพนักงานอัยการ ถูกพนักงานสอบสวนนะครับแจ้งข้อหาเพิ่ม
ในข้อหาสมคบสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด
เราก็อันไหนที่เห็นว่าเป็นทรัพย์ที่ น่าจะได้มาในระหว่างที่มีคดี
ผมก็ยืนยันว่ากรณีบ้านที่เมื่อเช้าที่ผมเข้าไป
ก็เป็นบ้านที่เป็นทรัพย์มรดกได้มาตั้งนานแล้ว
ผมก็ไม่ได้อายัดทรัพย์นะครับเห็นไหมครับก็ให้ความเป็นธรรม
หรือรถหลายๆคันที่สำแดงในในในบัญชีทรัพย์สินที่ปปช.
หลายคันก็ได้มาได้ตั้งแต่ปี สี่แปด อย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่ได้อายัดและให้ความเป็นธรรม
ส่วนกรณีที่ทรัพย์ได้มาอยู่ระหว่างที่เป็นคดีของเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดนะครับ
เราก็ทำการอาศัยอำนาจเลขาธิการปปส.
แต่คุณผู้ชมมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องย้ำว่าสวอุปกิตยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะ

ใดที่ยังไม่มี คำพิพากษาจากศาล
แล้วสิ่งที่โดนตรวจยึดไปโดนอายัดไปทั้งรถหรูทั้งปืนทั้งนาฬิกา
เดี๋ยวต้องไปสืบทราบว่าได้มาในช่วงไหน
ในช่วงก่อนกระทำความผิดหรือว่าหลังกระทำความผิดแล้วครับ
ทั้งนี้การดำเนินคดีกับสวอุปกิจเนี่ยมาจากรายงานข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศ
เมื่อสิบเจ็ดกันยายนปีที่แล้วปีหกห้าว่า
ตำรวจไทยเนี่ยไปจับพ่อค้ายาเสพติดสัญชาติเมียนมา
และดันเป็นลูกเขยของสวอุปกิจ
ในจำนวนนั้นเคยทำธุรกิจเชื่อมโยงกับสวอุปกิจมาโดยตลอด
ก็เลยตามมาด้วยการสอบสวนและออกหมายจับครับ
ขณะเดียวกันนายรังสิมันโรมสสพระเก้าไกล
ก็นำเรื่องสวอุปกิจมาอภิปรายในสภาเพื่อเร่ง
เร่งให้มีการดำเนินคดีกับสวอุปกิจนั่นเองครับ